จะผ่านพ้นวันคล้ายวันเกิดของซุปตาเบอร์หนึ่งของเรานะคะ

แน่นอนว่ามีทั้งเอฟซีนะคะมีทั้งเพื่อน

หอบเอาของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นโตมาให้กับพี่อ้ำพัชราภา
นั่นก็คือกำไรฝั่งเพชรสุดวิบวับตลับเมตรจ้า
บอกเลยคุณผู้ชมค่ะเพชรนี่กระแทกตาสุด
ซึ่งกำไรฝั่งเพชรนี้เป็นแบรนด์ดังนะคุณ
เนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปเสียงเชียร์กระหึ่มจากคนในงานบอกว่า
แต่งเลยแต่งเลยเออลุ้นกันสุดเลยล่ะค่ะ
นี่ปีนี้ให้กำไรสงสัยปีหน้าให้แหวนมั้ง
นี่แววมาว่าราคากำไรนี่เฉียดล้านนะคุณ

และด้วยความที่แสงเพชรมันวาบเข้าตาเบอร์แรง
บรรดาคนรักอ้ำเขาก็ไปช่วย
กันแกะรอยจนพบว่ากำไรสุดหรู
ฝั่งเพชรรอบเรือนนั้นเป็นของแบรนด์หรูอย่างบูการี
สนุนราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ยูโร

มันอยู่ที่ประมาณ แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสอง บาท

โอ้โหแหมอยากเป็นพี่อ้ำเลยอะ

อยากให้ปีหน้าเปลี่ยนจากกำไรเป็นแหวนไปเลยก็ต้องรอกันไปก่อนนะคะ
แต่ที่มีแหวนแล้วแน่ก็คือน้องคนสนิทอย่างมิคทองระยะ
เพราะได้รับของขวัญแทนใจจากสาวคนสนิทอย่างโบเมลาดา
ซึ่งเป็นแหวนเบิร์ตเดย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
แต่หนุ่มมิกเองเพิ่งจะโพสต์ลงไอจีสตอรี่
พร้อมกับขอบคุณแล้วก็แท็กไปที่สาวโบด้วย
แบบนี้จะมีข่าวดีแซงหน้ารุ่นพี่อย่างคุณอ้ำหรือเปล่านะคะ

แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ถือนะในเรื่องของการให้แหวนกันเป็นของขวัญ
ไม่ใช่ว่าให้แหวนแล้วอาจจะต้องมีข่าวดีแต่งงแต่งงานอะไรนะคะ
เพราะว่าคู่นี้เขารักกันอยู่แล้วนะคะ
เอาจริงเนี่ยเล่นละครกับพี่อ้ำเราก็อยากจิ้นนอกจอนะ
แต่ว่านอกจอของคนทั้งคู่เขามีตัวจริงกันแล้วเพราะฉะนั้นก็เชียร์ตัวจริงของเขาต่อไป ดีกว่านะคะ ถูก ต้องแล้ว ค่ะ